ที่บุรีรำมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้มี
ผู้ชายคนนึงไปจี้ชิงเงินจากแม่ค้าค่ะพี่บุ๊คสุดท้ายบอกว่าไม่ได้อยากจะ
ได้เงินไม่อยากจะก่อเหตุอะไรแบบนี้หรอกแค่อยากจะมีพฤติกรรมเหมือนจอมโจร
ลูแปงที่ตัวเองดูซีรีส์อยากจะลองทำตามดู
ว่าจะเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงล่ะคะ
โดนตำรวจจับถูกดำเนินคดีสิคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ยังไงคะ จอมโจรลูแปงเห รอคะ ครับโอ้ โหใส่ฮู้ดวิ่งหนี วิ่งเร็วเลยนะเนี่ย พี่บุ๊ค
ดูสิ ตำรวจสภกระสังที่บุรีรำค่ะ ครับ
นำตัวนายสารวุฒิกกรำอายุยี่สิบสองมาสอบ
ปากคำนะคะตามไปจับได้ที่บ้าน
ของกลางคือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุและเนี่ยเสื้อผ้าตรงหมดเลย
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุนะคะแต่ยังไม่ได้เจอมีดนะคะ
หกสิงหาคมตีสามยี่สิบนาที เอามีดไปจี้ชิงเงิน
เอ่อละหนอุไนบันอายุห้าสิบห้า
เป็นแม่ค้าที่ตลาดสดเทศบาลกระสังนะคะ
ไปจี้ชิงเงินแม่ค้า ได้เงินไปสองหมื่นห้าเลยนะ โอ้ได้ไปเยอะแล้วหลบหนีค่ะ ครับ โอ้
พอจับได้นายสลาวุฒิหน้านิ่งเชีย
และสารภาพกับตำรวจว่า ชอบดูหนัง ชอบเล่นเกม ครับ
ชอบดูซีรีส์จอมโจรลูแปงเป็นแบบซีรีส์เชิงโจรกรรมอะ
นี่ฮะ ลูแปงนะคุณเป็นซีรีส์นะคุณตอนนี้เขาดูกันอยู่นะ
กำลังฮิตใช่ไหม เออใช่ซ้อนแผนป้นคุณ
อ๋อ เขาบอกว่านี่ถ้าใครยังไม่เคยดูลูแปงต้องบอกแบบนี้
ลูแปงเป็นเรื่องราวของคนหนึ่งที่เขาแค้นที่พ่อเขา
เขาได้รับความอายุติธรรม จากผู้มีอิทธิพลผู้มีความมั่งคั่งในสังคม อ๋อ
เออก็เลยกลายเป็นเรื่องจอมโจรลูแปงสนุก
สุดท้ายบอกอยากลองว่าจะเหมือนในหนังหรือเปล่า
พยายามคิดอยู่หลายครั้งเลยตัดสินใจใส่เสื้อแขนยาว
ใส่เสื้อแบบมีฮูตใส่แมสสีดำขี่รถจักรยานยนต์แล้วก่อเหตุเหมือนในหนัง
เดินไปหน้าร้านสะดวกซื้อเห็นเหยื่อสะพายกระเป๋า
เดินเข้าไปแบบไม่ลังเลเลยนะเอามีดจี้เอวบอกให้ส่งกระเป๋ามา
แล้วก็วิ่งไปที่รถตัวเองที่จอดไว้แล้วก็หนีไปนะคะ
แล้วเงินสดในกระเป๋าอีกหมื่นเก้ารวมแล้วได้ไปสองหมื่นห้า
เจ้าตัวบอกว่าเนี่ยมีแผนที่คิดเอาไว้ในหัวอีกนะ
หลังก่อเหตุเนี่ยขี่รถไปกดเงินนอกพื้นที่ป้องกันการติดตามตัวของเจ้าหน้าที่
แล้วกลับบ้านทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาไปเติมเงินเล่นเกมอีกห้าพัน
เหลือเงินอยู่หมื่นเจ็ดแต่ตำรวจมาจับได้ซะก่อน
บอกว่าก็ไม่ได้มีแผนจะเอาเงินไปทำอะไรด้วยซ้ำ ครับ
แค่อยากลองทำเหมือนในหนังว่าจะทำได้หรือเปล่า
แค่อยากจะลงมือก่อเหตุว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง

ก็ถูกจับสิคะ ก็ถูกดำเนินคดีสิ คะ ชีวิตจริงนะคะ สุดท้ายก็ฝากขอโทษผู้เสียหายเออจริง คือ ไม่เหมือนในหนังนะ ครับ
อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่าพี่บุ๊ค

ไม่รู้สิบอกไม่ได้ตั้งใจแค่อยากลองเฉย อยากจะขอโทษครับเพราะแบบทำไปโดยแบบ อารมณ์ชั่ววูบครับแบบอยากรู้อยาก

ทางผู้กำกับการสพกระสังก็บอกว่าก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวเลย
แล้วก็เนี่ยปฏิปต่อก็เห็นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเห็นภาพพฤติกรรมทุกอย่างเลยอะค่ะ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับไปตรวจค้นบ้านเจอหลักฐานครบ

นี่นะคะ ใช่ ลูแปงไปไม่เป็นเลยนะ โดนเข้าคุกนะฮะคุณผู้